เปิดเผยถึงกรณีการให้ความช่วยเหลือแม่น้องชมพู่ว่าเขาเนี่ยนะโทรศัพท์ไปให้กำลังใจแม่น้องชมพู่แล้วแล้วก็ทราบว่าทางครอบครัวนะครับมีทนายความแล้วแต่ถ้าหากแม่น้องชมพู่ต้องการจะให้เขาช่วยเหลือในด้านใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องทนายความกล้องวงจรปิดหรือเรื่องอื่นๆเขาพร้อมครับแต่ขึ้นอยู่กับความสะดวกและความสบายใจ

อยู่ที่ว่าแม่ชมพู่เขาตัดสินใจว่าจะอย่างไรของเขา และเราไม่ได้ไปบีบบังคับว่าเราจะต้องไปช่วยเหลือเขานะครับ คนเคยรักคนที่หนึ่งที่เคยอยู่ด้านขวาของลุงพลผ่านไปมาดูคน อันเนี้ย ผมก็ได้ ฮะ
รักคนที่สองที่เคยอยู่ด้านซ้ายของลุงพลบ้าง คุณอุ๊บวิริยะครับนะนักปั้นมือทองฮะ โพสต์ถึงคดีน้องชมพู่บอกว่ามีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยพ่อแม่น้องชมพู่แล้วครับมวยถูกคู่มันแน่งานนี้ รอประกาศอย่างเป็นทางการซึ่งมีหลายคนเข้ามาสอบถามกันอย่ารักมากคนนี้รักมาก งมากมายนะครับ
แต่ขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า
มีแต่ความสูญเสียและสงสารแม่น้องชมพู่กันมากกว่า

คุณอุ๊บวิริยะนะครับออกมาโพสต์อีกครั้งบอกว่า
ทีมที่จะไปช่วยพ่อแม่น้องชมพู่
มาช่วยด้วยใจไม่คิดค่าจ้าง

เป๊ะปั๊วปังอลังปุริเย่

ปังปุริเย่ปกติปังปุริเย่
อ่านี่ฮะแถลงข่าวเก้ามิถุนายน
พบกับพี่อุ๊บที่บ้านกกอกครับ
ซึ่งก็ทำให้แฟนคลับพี่อุ๊บเข้ามาให้กำลังใจ
และขอบคุณน้ำใจที่พี่อุ๊บมีให้กับครอบครัวน้องชมพู่
พร้อมกับลุ้นไปด้วยว่าใครกันแน่นะที่จะมาช่วยครอบครัวนี้
ขณะที่หลายคนออกมาตั้งข้อสังเกตมีสามชื่อครับสามชื่อที่ขึ้นมา
เมื่อกี้เราพูดถึงสองท่านแรกไปแล้วใช่ไหม
ทนายรณรงค์ทนายเดชานะฮะกิติวิทยานันต์
ส่วนอีกชื่อหนึ่งคือชื่อของพี่เปี๊ยกอนัญชัยชัยเดช ใช่ฮะ
เมื่อกี้ไลน์ไปไม่ยอมอ่านดูข่าวอยู่หรือเปล่า
ตอบไลน์ผมสักนิดนะนะพี่เปี๊ยก
ไลน์ไปกี่โมงล่ะ นะนี่เพิ่งไลน์ไปนี่
พี่เปี๊ยกตื่นตั้งแต่ตีสามมาสวดมนต์ เออนะ เหรอ
ฉายาทนายกระดูกเหล็กผู้ทำคดีหกโจรุมทำร้ายชายพิการจำได้ไหม

ซึ่งรอลุ้นกันว่าเก้ามิถุนายนนี้จะเป็นใคร
ผมส่งไปตอนหกโมงห้าสิบสามนาที

ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยอัศวินม้าขาวเนี่ยมีแน่